คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่อุดรธานีเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงงานน้ำแข็งค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะวิ่งแบบหน้าตาตื่นแล้วก็ไปหลบอยู่ในโรงงานน้ำแข็งพอตำรวจมารีบกระโดดขึ้นรถตำรวจเลยประเด็นคือเธอบอกว่า สามีเนี่ยจะอุ้มฆ่าเธอเป็นเรื่องของความหึง

คนงานผู้ชายของโรงงานก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจภูธรบ้านดุงมาถึงผู้หญิงคนนี้วิ่งขึ้นกระบะท้ายรถตำรวจขึ้นไป
เราตามเรื่องนี้ให้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะคะ เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงงานน้ำแข็งตามภาพนี้
ค่ะ แล้วก็ได้คุยกับเจ้าของโรงงานน้ำแข็งนายอนุวัฒน์ เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งเมื่อวานลูกน้องโทรศัพท์มาบอกเห็นรถกระบะสีดำมาจอดเลยทางเข้าโรงน้ำแข็งไป ครับ
แล้วเห็นผู้หญิงวิ่งหน้าตาตกใจมากเข้าไปในโรงน้ำแข็งแล้วก็ไปหลบ ก็พยายามจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงคนนี้หวาดผวาดูแบบเธอกลัวมาก
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยแล้วก็พาตัวผู้หญิงคนนี้ออกไป
เหมือนเหมือนคนกลัวเหมือนคนกลัวตายอะ ใช่ใช่ มากกลัวมากไหม เขาเขาพูดอะไรบ้างตอนนั้น เขาบอกว่า โทรหาตำรวจให้หน่อยโทรหาตำรวจให้หน่อย อย่างเดียวเลยผมผมก็เอ้า งั้นไปหลบอยู่ตรงนู้นก่อนไป อย่างเดียวเลย เขาบอกว่าผัวเขาตีหรือยังไง เขาบอกว่าผัวจะพาไปฆ่า
คุณผู้ชมคะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคือคืนเกิดเหตุเนี่ยในสินอายุสี่สิบห้าปีเป็นสามีของนางพรอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาทะเลาะกันเรื่องหึงหวงเขาใช้ผ้าห่มอะค่ะมัดมือแล้วก็อุ้มเธอขึ้นรถ บอกว่าจะเอาเธอไปฆ่าในป่ามันสำปะหลัง
ระหว่างนั้นในสินเครียด จอดรถแถวแถวโรงงานน้ำแข็ง เปิดประตูรถ เดินไปสูบบุหรี่ข้างๆรถ จังหวะนั้นแหละจังหวะที่ในสินลงจากรถนะคะตัวนางพรก็เลยถีบประตูรถ แล้วก็วิ่งหนีออกมาจากรถไปขอความช่วยเหลือที่โรงงานน้ำแข็งนะคะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด เราก็เลยโทรศัพท์คุยกับในสินเลยสามีของนางพ
สินบอกว่าก็แต่งงานกับนางพรตั้งแต่อายุสิบเจ็ดมีลูกด้วยกันสองคนช่วยกันสร้างบ้านช่วยกันทุกอย่างแต่มันพังหมดเลยอะมันพังเพราะผู้ชายที่มาติดพันภรรยาเขา วันเกิดเหตุ ก็ ตัวเองเนี่ยแอบเล่นโทรศัพท์ของภรรยาคุยกับผู้ชายคนนี้ แครับ ล้วสุดท้ายคือโมโห จับภรรยามัดมือเลยเอาขึ้นรถ ตั้งใจว่าจะนัดผู้ชายคนนี้ที่มาติด

นางพรด้วยนะคะ เราก็ไปที่บ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจะไปหานางพรนางพรไม่อยู่ก็เลยคุยกับแม่ของนางพรค่ะ แม่เล่าให้ฟังว่าทั้งคู่คบหากันยี่สิบกว่าปี เลิกกันไป สามสี่ รอบสุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันในสินเป็นคนดุมากเป็นผู้ชายดุอารมณ์ร้อนตบตีลูกสาวแม่ตลอดเลยเคยตบตีดึงผมแล้วลากไปกับพื้นถนนต่อหน้าต่อตาแม่
ครั้งนี้ก็เหมือนกันในสินมาตามหาภรรยา มาโวยวายโวยวายแม่ก็เลยบอกว่าพ่อหนีไปหนีไป แม่เป็นคนบอกให้ลูกสาวหนีเองนั่นแหละ แต่ในสินยังตามเจอแล้วก็ทำร้ายกันกลางหมู่บ้านเลยนะคะจับลูกสาวแม่มัดมืออุ้มขึ้นรถแม่บอกว่า ลูกเขยคิดไปเองว่าลูกสาวแม่นอกใจจริงๆเราไม่ได้นอกใจเลยไม่ได้มีใครเลยแต่พอเกิดเรื่องแบบนี้

ขอแล้วไล่ฟันมัน คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมลองฟังตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยเพราะแหมข้อมูลมันเริ่มไม่ตรงกันละ เพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกันบอกว่า นางพรนอกใจจริงๆมีผู้ชายคนอื่นจริงๆ คือนางพรเนี่ยเป็นคนสวย เวลานางพรเลิกกับในสินนางพรมีผู้ชายคนใหม่ทุกครั้งเขาเลิกกันหลายครั้งใช่ไหมคะ เลิกทุกครั้งมีผู้ชายคนใหม่ทุกครั้ง แต่สุดท้าย อื้อฮือ

แต่ถ้าถามว่าในสินถึงขั้นโอ้โหจะฆ่าจะแกล้งกันไหมเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าไม่หรอก ไม่ฆ่าไม่แกล้งอะไรกันหรอกที่พูดไปคงแค่ขู่เฉยๆก็ตั้งแต่ที่นางพรไปคบกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยเรื่องมันแบบโอ้โหโด่งดังนะคนทั้งหมู่บ้านเขารู้กันหมดในสินก็เลยยิ่งโกรธ มันบ่ได้ขามันเห็ดคู่ซื้อมันหลายเทียแล้ว เอ อ มันเป็นจังซี่คู่เทียพิษ อ๋อมันขู่ ซื่อ
อ้าวทีนี้ทีมข่าวไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะคุณผู้ชมคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราบอกว่างั้นตามต่อ นางพรไปคบกับผู้ชายที่ชื่อว่าในพลใช่ไหม
ว่าเนี่ยเพิ่งไล่ในพลออกจากบ้านไปเลย ในสินมาถามหาในพลที่บ้านแบบโกรธมากมาถามอยู่สองสามวันแล้ว ก็เนี่ย ก็เหมือนกับตามไปหาถึงภรรยา
พลที่ทำงานเลยนะ เลยกลัวมากในสินดุอะ ถ้าเจอกับในพล
เกิดเรื่องไม่ดีแน่ก็เลยไล่ในพลออกไปเลยไม่ต้องอยู่บ้าน
เพราะหนี้สินมาตามหาในพลถึงบ้านไปตามถึงภรรยาของในพล
เพราะเชื่อว่าในพลไปติดพันเมียเขาไงคะไปติดพัน
นางพร ทีนี้ถ้าถามว่าไปคบกับนางพรจริงไหมไปติดพัน
กันจริงหรือเปล่าแม่ยายกับภรรยาของในพลบอกว่าก็ไม่รู้
นะแต่เอาจริงพูดกันตรงเลยนะ เห็นเขาเคยนัดแนะกัน
ไปที่รีสอร์ทเคยนัดแนะกันไปที่ร้านอาหารด้วยซ้ำนี่แม่

อยู่ไสเฮากับบ่ฮู้ อืมอืม อืม เพราะไปเซารีสอร์ทนอนถูกแม่ อันจักเขาวางได้แล้วแม่กับบ่ฮู้แม่บ่สนใจอะนะย่านผัวมันมาฆ่าลูกเมียมันว่าความสื่อรถไป อืม ย่านผัวมันมาขาลูกเมียมัน ผู้ใด ผัวผู้หญิง ผัวยายพรน่ะ เออเหมือน
แม่ยายของในพลก็รู้เรื่อง ภรรยาของในพลก็น่าจะรู้เรื่อง อืม
ในพลไปติดพันกับนางพร คุณผู้ชมคะหมู่บ้านนี้คือบ้านจัน
ที่อำเภอบ้านดุงนะคะ เป็นหมู่บ้านเดียวกันกับที่เคยเป็นข่าว
เมื่อสองสามวันก่อนนะคะ คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ลุงหลินน่ะ
ลุงลุงวินลุงวินขออภัยลุงวินอะที่ไปหลอกน้องซายอะไรเนี่ย
อายุสิบเก้าอะ อ๋อก็อยู่แถวนี้เหมือนกันเหรอ?
ก็ภูริพัฒน์บอกภูริพัฒน์ก็ไปทำเรื่องลุงวินไง
ไปทำข่าวลุงวินจำได้ใช่ไหมไปเป็นคนกลางให้ไปคุยอะไรกับน้องซาย
กลายเป็นว่าเอามีข่าวนี้อีกเป็นเรื่องผัวเมียอีก
ก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญ ก็คงบังเอิญ อ่า